ใกล้บอลโลกเต็มทีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยนะ
สี่ปีมีครั้งแบบนี้กิจกรรมโดนแคมเปญใหญ่ของไทยรัฐจัดมาเลยค่ะ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคนั่นเองค่ะพลาดไม่ได้เลยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้โอ้โหไทยรัฐเราคึกคักมาก
มีแต่คนสวยคนหล่อมานะดารามากันเต็มเลยค่ะ
จัดงานแถลงข่าวแคมเปญนี้อย่างคึกคลื้นเลยทีเดียวนะ
จากนักกีฬาดังมาร่วมงานแล้วคนบันเทิงปังก็มาเหมือนกันพี่แจ๊คนี่
คิดซิคิดซี่คาปูชิโน่ พี่หญิงลี ขาวตรงกลางเลยนะคะ หญิงลี ชุดขาวนี่ไง
แล้วก็พระเอกสุดหล่อน้องพีคกองทัพสองนางงามสุดสวยนะคะ
แล้วก็น้องมานิต้าดวงคำฟาร์เมอร์นางสาวไทยด้วย
รวมไปถึงสี่หนุ่มวัยใสเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว
นักแสดงดาวรุ่งช่องวันค่ะน้องบอสตั้งตั้นอู่แล้วก็ปลื้มนะคะ
ที่บอกเลยว่าจากค่ายบอร์ดคาร์ดก็มาเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ลูกทุ่งหนุ่มเนคนรพลก็มา

บอกคุณผู้ชมทางบ้านไว้แบบนี้ก่อนนะหายใจหายคอกันลึก
เทศกาลบอลโลกมันเกี่ยวอะไรกับเราจะบอกอย่างนี้
ไม่อยากให้ดูบอลอย่างเดียวเชียร์กันอย่างเดียวไม่มัน
อยากจะชวนมาลุ้นโชคกับไทยรัฐของเราด้วย
เพราะว่ารางวัลสุดปังพี่แจ๊คพลอยฟังดี
ผู้โชคดีจะได้รับรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาทนะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทองคำเงินสดแล้วก็ gift voucher ปัง

ร่วมสนุกผ่านสองช่องทางนะคุณผู้ชม
หนึ่งก็คือส่งปรายศนียบัตรผ่านปรายศนีย์ไทยทุกสาขา

แล้วก็มีการเปิดช่องทางใหม่สะดวกง่ายทันสมัยกับโปสการ์ดออนไลน์บนแอปพลิเคชัน
พร้อมกับโพสต์ของปรายศนีย์ไทย
ทายกันเข้ามาว่าผลการแข่งขันปีนี้ทีมไหนจะเป็นแชมป์ค่ะ
ใครทายถูกสิทธิ์ลุ้นโชคก็จะเป็นของคุณง่ายเลยนะ

ไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนไปจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคค่ะ
ไทยรัฐจัดแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วทุกครั้งที่มีบอลโลกนะคุณผู้ชมนะ
รายละเอียดต่างๆติดตามเพิ่มเติมได้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ทางไทยรัฐทีวี ของเราค่ะ ใช่ ค่ะ